นี้กันบ้างดีกว่านะคะหนุ่มปั๊กอาเร่เป้อารักเขากลับมาแล้ว
ครั้งนี้มาพร้อมกับซิงเกิ้ลใหม่ที่ไม่รู้ว่าใครเรียกร้องกันเหลือเกิน เออฉันฉัน
ไม่รู้มีใครเรียกร้องไหมแต่อยากร้องอาจจะมีอะไรหรือเปล่า
เร็วนี้เขาบอกว่าจะได้ฟังกันแล้วกับเพลงที่มีชื่อว่ารักเธอคนเดียว
แล้วก็งานนี้พี่เป้บอกมาด้วยว่าเนื้อหาค่อนข้างจะเศร้านะ
แต่ว่าทำนองไม่เศร้านะจ๊ะซึ่งพี่เป้เองมาเหมือนเดิมเลยจ้ะ
เดี๋ยวไปฟังพี่เป้หน่อยดีกว่าว่ามันจะเศร้ากินใจขนาดไหนนะจ๊ะ
การที่เรา รักอะไรมากเกินไปอะครับ
มันจะไม่ส่งผลดีขนาดนั้นหรอกครับ

แล้วก็แนวเพลงแต่ละเพลงก็ค่อนข้างจะไม่เหมือนกันครับ
แต่ว่าเป็นแนวใหม่ที่ไม่เคยทำมา
ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ครับ ชื่อเพลงว่ารักเธอคนเดียวนะครับ